คุณผู้ชมมาดูต่อรถกับข้าวจะรถกับข้าวรถกับข้าวมาแล้ว
แต่ไม่ต้องควักตังค์นะคะมาด้วยใจแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
เขาปิ๊งไอเดียขึ้นมาช่วงโควิดแบบนี้
อย่างที่บอกไปพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันเยอะ
ปากท้องเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นของกินต้องมาค่ะ
ช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนที่ต้องเจอกับโควิดกันอยู่ตอนนี้นะคะ
บางคนไม่มีงานไม่มีงานแน่นอนก็ไม่มีเงินนะคะ
ก็เลยเอาอย่างนี้รถกลับกับข้าวค่ะตระเวนไปแจกอาหารตามชุมชนต่างในกรุงเทพมหานครนี่นะคะนี่แหละค่ะ
เป็นภาพที่ประชาชนต่อแถวแบบเว้นระยะห่างรอคอยที่จะแบบว่ามารับสินค้ารับอาหารกันนะคุณผู้ชมนะ
นี่คือหลายคนเรียกกันติดปากว่ารถกับข้าวบ้างล่ะรถพุ่มพวงบ้างล่ะนะคะในรถคันนี้บอกเลยว่าของดีๆทั้งนั้น
ของสดของแห้งของยังชีพต่างค่ะตระเวนไปแจกฟรีตามชุมชน
เชื่อว่าวันนี้กลับไปได้กันกับข้าวหลายมื้ออยู่นะใครที่เดือดร้อนจากผลทบผลกระทบโควิดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ตกงานขาดรายได้คนรายได้น้อยช่วงนี้เนาะผู้สูงอายุ
หรือแม้แต่บางครอบครัวที่ต้องกักตัวกันยาวออกไปไหนไม่ได้ค่ะก็จะมีตัวแทนหมู่บ้านออกมารับ
แล้วก็เอาไปแขวนไว้ให้หน้าบ้านคุณผู้ชมคุณบอยคุณเจี๊ยบนี่นะคะทำแบบนี้มาหลายวันแล้วนะ
ทั้งคู่บอกว่าวันแรกที่เห็นภาพเอาจริงดีใจน้ำตาไหลอยู่เหมือนกันนะ
รถของตัวเองที่ทำขึ้นมาไปส่งอาหารให้พี่น้องประชาชนที่กำลังลำบากเนี่ย
พูดตรงมีอาหารต่อชีวิตบางบ้านมื้อสองมื้อสามมื้อว่ากันไป
เธอบอกเธอดีใจจริงเห็นแล้วน้ำตาคลอนะ
ตั้งใจทำก็เป็นรสกับข้าวแบบนี้แหละจะได้ทานกันหลายมื้อหน่อย
เข้าถึงที่ชุมชนแล้วก็จะพยายามแจกให้เร็วที่สุด
แล้วก็ให้จำนวนคนที่รับได้รับมากที่สุดค่ะไปฟังเสียงคนใจดีคู่นี้กันเลยค่ะ
แต่ละคน ทุกชุมชนที่แบบไปก็คือ เอ่อเข้าใจกฎระเบียบใช่ปฏิบัติตามอ่านกฎระเบียบมาก่อนทุกคนใส่แมสแล้วก็ทุกคนก็ยืนเป็น ระยะห่าง ปฏิบัติ ตาม เว้น ระยะ รู้สึกดีใจที่เห็น คนในชุมชนแต่ละชุมชนที่เราไปเนี่ยถืออาหารแล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้าน
มีอีกหลายครอบครัวที่พร้อมจะหยิบยื่น
น้ำใจตรงนี้มาช่วยพวกคุณนะครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่าท้อนะครับ
ค่ะแล้วก็กิจกรรมโครงการดีแบบนี้

คุณผู้ชมไปติดตามผ่านทางเพจของพี่บอยพี่เจี๊ยบกันได้นะคะ

มาด้วยใจล้วนมาด้วยจิตอาสา

แล้วก็อย่างเมื่อวานมีคนแชร์กันเยอะ
เจี๊ยบเองก็แชร์ผ่านโซเชียลของตัวเอง
คือมีคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยท่านขาไม่ดี
ก็กะจะมาเอากับข้าวเหมือนกันแต่เพราะเอิญมาไม่ทัน
ท้ายที่สุดก็คือรถกับข้าวของหมดเกลี้ยง
แต่เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือแตงกวา
ถุงหนึ่งที่ทีมงานซื้อไว้จะเอาไปทำกับข้าวที่บ้านกินเอง
เห็นคุณลุงแบบนั้นก็เลยยกให้เลยทั้งถุง

เดี๋ยวรถกับข้าวคันนี้จะแวะเวียนมาตรงนี้ใหม่โอ้โห
สุดยอดน้ำใจจริงคุณผู้ชมนะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยค่ะ

ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกภาคส่วนจริงนะคะ